เอามาดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของฝนตกนี่แหละ
ฝนตกหนักต่อเนื่องทีนี้มีอยู่อุบัติเหตุหนึ่ง
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งอยู่หน้าป้อมตำรวจ
มีรถบรรทุกยางมาต่อยเขาขับมาฝ่าฝนมา
จู่เสียหลักลื่นพุ่งมาชนป้อมตำรวจนะคะ
ภาพน่ากลัวมากแล้วก็ตื่นเต้นมากดูภาพกันเลยค่ะ
อื้อหือ เป็นยังไงคะคุณพุ่งตรงมาหากล้องเลย

คือช็อตแรกชนกับเสาไฟฟ้าก่อน
ช็อตที่สองเนี่ยหลังจากที่ชนเสาไฟฟ้าแบบนี้
แล้วก็พุ่งชนกับป้อมอาสา

ซึ่งส่วนท้ายปัดไปโดนพอดี

คือพังทั้งรถพังทั้งป้อมเนี่ยนะคะ
ชื่อเพจว่าเกาะติดสถานการณ์และอุบัติเหตุ

แล้วก็ถลายพุ่งมาชนป้อมรักษาการ

ส่วนความคืบหน้าเรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปนะคะ
ที่ร้อยตำรวจเอกหญิงนิตยาขัดแก้ว
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองลำปาง

ช่วงเวลาประมาณเที่ยงวันของ

พุ่งชนป้อมสารวัตรทหาร

ปากทางเข้าบ้านพักทหารมณฑนทหาร
บกที่ สามสิบสอง ค่ายสุรศักดิ์มนตรี

ไปพบว่าป้อมสารวัตรทหารพังเสียหายทั้งหลังเลย

และรั้วของสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก

พลอาสานัทพงศ์ถาวงอายุ ยี่สิบสอง ปี

นายคนนองวงสิงอายุสามสิบสี่ปี

และพันรยาของคนขับรถพ่วง
คือนางสาวสุรีรัฐถูกดีได้รับบาดเจ็บ

ทีนี้สอบสวนทราบว่ารถบรรทุกพ่วง

เขาบอกขับเบี่ยงซ้ายกำลังจะเบี่ยงซ้าย

แต่ตอนนั้นฝนมันตกลงมาอย่างหนัก
ทำให้รถบรรทุกพ่วงคันนี้เสียหลัก

ของสารวัตรทหารจนพังเสียหาย
แล้วก็ปรากฏเป็นคลิปนี่แหละค่ะ